เขาบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่พ่อเลี้ยงเนี่ยโอ้โห
ใช้เท้าเหยียบจนลูกเลี้ยงม้ามแตก
และลูกเลี้ยงเป็นเด็กชายวัยสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเอง
และเด็กคนนี้เป็นเด็กยอดกระตันยูด้วยคุณ
นี่ครับซึ่งจริงเป็นภาพในอดีตนะ
เพราะตอนนี้เด็กอยู่ในโรงพยาบาลม้ามแตกอยู่
น้องมาร์คเด็กชายวัยสิบเอ็ดปีคนนี้นะฮะ
ที่ขี่รถจักรยานคันเก่าสวมเสื้อผ้าเก่า
ตระเวนเก็บของเก่าริมถนนสายนางรองหนองกี่
จังหวัดบุรีรำเพื่อนำไปขายหารายได้เลี้ยงแม่

จริงเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบ้านแถวนี้มากนะครับ
แต่ล่าสุดเป็นข่าวดังอีกข่าวแล้ว
เพราะว่าน้องมาร์คตอนนี้ม้ามแตก
ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลนางรองนานถึง๑สัปดาห์แล้ว
แล้วก็ล่าสุดต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลบุรีรำ
สาเหตุที่น้องมาร์คม้ามแตกเพราะอะไร
นี่แม่ของน้องมาร์คนะเข้าแจ้งความไว้ที่สพนางรองนะครับ
แม่บอกว่าน้องมาร์คลูกชายถูกสามีใหม่
หรือว่าพ่อเลี้ยงของน้องมาร์คทำร้ายร่างกาย
ด้วยการเตะกระทืบที่ท้อง
เด็กมีอาการเขียวช้ำและปวดท้องอย่างหนักนะฮะ
และสามีใหม่ยังนำเงินที่ผู้ใจบุญบริจาค
ช่วยเหลือน้องมาร์คและครอบครัวในการสร้างบ้าน
และเป็นทุนการศึกษาให้ลูกเกือบแปดหมื่นบาทไปใช้ส่วนตัว
จนตอนนี้เหลือเงินติดครอบครัวไว้แค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง
แต่ทีนี้ครับเรื่องราวนี้มีคนสนใจ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลสวัสดิภาพเด็ก

ว่าเป็นเหตุการณ์พ่อเลี้ยงใจร้ายหรือไม่
หน่วยงานที่ลงพื้นที่นะคะ
นางสาวเพชรัตน์ภูมาศเป็นนายอำเภอนางรองค่ะ
และเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรำ

พอถึงบ้านไปพบกับพ่อเลี้ยงที่ถูกกล่าวหานั่งเสื้อดำอยู่นี่นะคะ
เลี้ยงเขาปฏิเสธนะคะปฏิเสธทุกอย่างเลย

ไม่รู้ว่าน้องปวดท้องจนต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไร
ก่อนหน้านี้เคยถามก็น้องบ่นปวดท้องอะค่ะ

เขาอ้างแบบนี้นะแต่น้องไม่ยอมตอบนะคะ
แล้วก็น้องไม่ยอมกินข้าวกินปลาเลยแล้วก็ได้แต่อาเจียนนะฮะ
พ่อเลี้ยงยืนยันนะคะว่าเคยตีน้องครั้งเดียว
และตีตั้งนานแล้วตั้งสามปีก่อน
จากนั้นไม่เคยทำร้ายอีกเลย
ส่วนเรื่องเงินพ่อเลี้ยงอ้างแบบนี้ค่ะ
ทุกครั้งที่ไปกดเงินก็ไปด้วยกัน
ภรรยารู้ตลอดเข้าออกเข้าออกเท่าไหร่กี่บาทเนี่ยนะคะ

ก็เพราะเอาเงินไปซื้อของทำบ้านจนหมดแล้ว
แล้วก็ซื้อมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงนะ

ผมไม่ได้ไปถอนเงินเอาไปซื้อด้วยตัวเอง

คือตัวพ่อเลี้ยงปฏิเสธหมดทุกอย่างเลยนะฮะ

ตั้งแต่ตอนมาอยู่ที่แรกจะสามปีแล้ว

ใช่ตอนที่เขาทำนอกนั้นก็ตะคอกอย่างเดียว

ล่าสุดจนที่ว่าน้องม้าเข้าโรงพยาบาลหนักเนี่ย
อยู่บ้านตีกันเวลาผมดุผมอะไรเวลาผมตีแต่ผมไม่ได้ไม่ได้ตีไม่ได้อะไรเลย ยังไม่ได้เตะสักทีเลย เขาบอกเขาไม่ได้ทำนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้าย

หรือว่าทำร้ายภรรยาหรือว่าการเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนตัว
แต่นี่เป็นการตอบคำถามของเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ที่บ้านเบื้องต้น

พนักงานสอบสวนสพนังรองบอกว่าปฏิเสธไม่เป็นไร
เดี๋ยวเรียกตัวมาสอบปากคำอีกครั้งที่โรงพัก ส่วนอาการของน้องมาร์คค่ะ รักษาตัวอยู่ที่บุรีรัมย์อาการพ้นขีด